เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย

จะกลับมาซ้อมกันอีกครั้งแล้ว
ไปดูอาการบาดเจ็บของนักเตะกันหน่อยว่า

เมื่อวานนี้ซ้อมเบาลงสระนะครับ

แต่ก็ถือเป็นข่าวดีเพราะว่าหลังเกมที่
เราเจอกับอีรักษ์นะครับไม่มีผู้เล่นคนใด

เพราะว่าทางโค้ชนิชิโนเองตัดสินใจด้วย
ว่าจะให้นักเตะได้มีการโรเทชั่นกัน
ซึ่งในรายของสุประชัยใจเด็ดเนี่ยยัง

ในการลงเต็มเก้าสิบนาทีนะครับ

ในเกมที่ไทยจะเจอกับซาอุดีอาราเบียวันเสาร์นี้นะครับ

แล้วก็ลงเล่นในเกมเจอกับอีรัก

ประโยชน์ทั้งคู่ก็แตกต่างกัน
อย่างที่ได้เห็นนะครับจากฟอร์มเกมนัด
สุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่เจอกับอีรักษ์นะครับ

ครับว่าที่คู่แข่งของเราในรอบแปดทีมสุดท้าย
เมื่อวานนี้ก็ถือว่าค่อนข้างอันตราย
เพราะว่ามีรูปแบบการเข้าทำที่หลากหลายนะครับ
เนื่องจากพวกเขายังมีโอกาสตกรอบ

คือแสดงให้เห็นว่าเมื่อวานนี้เนี่ยซาอุดิอาระเบียบุกเพราะว่าพวกเขาก็กลัวตกรอบ ส่วนซีเรียเนี่ย เสมอ ยันไว้ให้ได้เนี่ยเข้าที่
มันทำให้เกมสนุกมากกว่าการที่จะเล่นเกมรับแบบซีเรียที่ต้องการแค่ผลเสมอ
ก็เลยเกมดูค่อนข้างจะอึดอัดแล้วก็กลายเป็นกดดันตัวเองไปด้วยนะครับ

ครั้งเข้ากรอบไปถึง ห้า ครั้งส่วนซีเรียโอกาส ห้า ครั้งเนี่ยไม่เข้ากรอบเลยนะครับ
ก็แสดงให้เห็นว่าเมื่อวานนี้ซีเรียอุดเต็มที่แต่เอาไม่อยู่จริงๆครับ
ส่วนเปอร์เซ็นต์ของการดูเอลหรือว่าการชนะการดวนเดี่ยว
ซาอุดีอาราเบีย ห้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ชนะการดวลเดี่ยวนะครับ
นอกจากนี้การส่งบอลสำเร็จก็เหนือกว่านะครับที่ ขออภัย แปดสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ

สำหรับเกมรับทีมชาติไทยนะครับก็ต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งว่า
อากิระนิชิโนะนะครับจะจัดทัพในแนวรับอย่างไรนะครับเพราะว่าจากสามเกมในรอบแรกเนี่ยก็จะได้เห็นอยู่แล้วว่ามีการสับเปลี่ยนผู้เล่นนะครับ
เฉพาะเกมนัดสุดท้ายที่เปลี่ยนตัวจากเกมละสองถึงเจ็ดตำแหน่งด้วยกันนะครับ
ก็มีสถิติ สาม คีย์แมนที่คาดว่าจะเป็นนักเตะที่ทีมชาติไทยต้องจับตามองพิเศษนะครับ
ได้รับความไว้วางใจให้ลงเล่นเป็นตัวจริง หนึ่ง จาก หก คนนะครับตลอด สาม นัดที่ผ่านมาของทีม
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีปฏิกิริยาทำให้เก็บคลีนชีทได้ทั้งสองแมตช์นะครับ
และเสียไปเพียงแค่หนึ่งประตูในเกมที่เจอกับญี่ปุ่นครับ ครับ นายทวารเขาสูงทีเดียวนะครับสูงกว่าน่าจะสูงกว่านายทวารของอิรักนะครับ
คนนี้เนี่ยความเร็วแล้วก็การเลี้ยงกินตัวเป็นจุดเด่นของเขานะครับลงสนามไปสามนัดทำหนึ่งประตูแล้วก็ในเกมเจอกับซีเรียเนี่ยปาดเข้ามานะครับ
แล้วก็ทำให้นักเตะซาวดีอาราเบียยิงเข้าไปในช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ
คนต่อมานะครับคนที่สามนะครับคนนี้เมื่อวานไม่ได้ลงนะครับแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองเพราะว่ายิงไปหนึ่งประตูนะครับ
อาจจะได้เจอกันในเกมที่เจอกับไทยเหมือนกับที่อิรักเนี่ยส่งนาซิฟลงมาจากการที่สองนัดแรกเนี่ยเขาเป็นตัวสำรองนะครับ
คนนี้ก็อันตรายแล้วก็คิดว่าคงจะประมาทไม่ได้ครับ
ขณะที่ศาสตร์อัลเชลี่นะครับกุนซือของทัพสิงห์ทะเลทรายเผยก่อนเกมว่าในทัวร์นาเมนต์นี้จากการที่ทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มได้ดีเป็นพิเศษ อีกทั้งยังได้เปรียบจากการเป็นเจ้าภาพ
อย่างไรก็ตามเขาและลูกทีมจะทำให้ดีที่สุดตลอด เก้าสิบ นาที เพื่อเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้
คือจริงก็เป็นบอลรู้ทางนะครับเพราะว่าเคยอุ่นเครื่องกันมาแล้วนะครับ
อาจจะเป็นการลองทีมก็จริงแต่ว่าไทยแพ้ไป
ต่อหนึ่ง โค้ชนิชิโนะน่าจะได้เห็นอะไรจากเกมนี้อยู่เหมือนกันนะครับ
ส่วนวันนี้ผมเชื่อว่ากองเชียร์เกาหลีเหนือน่าจะเยอะนะครับ
เพราะว่าวันนี้ทีมชาติเวียดนามลงสนามเจอกับทีมชาติเกาหลีเหนือ
สุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเป็นการชี้ชะตานะครับ
ซึ่งโค้ชปาร์คฮังซอร์ครับเฮดโค้ชของทีมชาติเวียดนามก็ยอมรับนะครับ
ในสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยทีมทำจริงก็ทำได้ตามมาตรฐาน
แต่ว่าไม่สามารถทำประตูได้ก็เป็นจุดอ่อนสำคัญครับ
ส่วนเกมเจอกับเกาหลีเหนือเนี่ยเขาบอกว่าด้วยศักยภาพแล้วเนี่ยเวียดนามน่า
จะชนะได้แต่ว่าน่าเสียดายก็คือ
ปัจจัยการเข้ารอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ทีมของเขาเพียงแค่อย่างเดียวนะครับ
เงื่อนไขเข้ารอบของทีมชาติเวียดนามกันหน่อยเพราะเชื่อว่าแฟนอยากรู้นะครับ
เวียดนามเนี่ยก่อนอื่นเลยต้องชนะเกาหลีเหนือให้ได้ก่อน
ถ้าไม่ชนะเกาหลีเหนือทุกอย่างคือจบไปเลยเวียดนามก็กลับบ้านนะครับ
แต่ต้องย้ำว่าต้องมีผลแพ้ชนะในคู่นั้นนะครับ
และถ้าหากเสมอจะเสมอแบบมีสกอร์ไม่ได้ด้วย
ซึ่งเวียดนามเนี่ยมีประตูที่ยิงได้น้อยกว่าอีกสองทีมจากการที่เขาเสมอ ศูนย์ศูนย์ กับสองทีม
เพราะฉะนั้นวันนี้การเจอกันของคู่นี้เนี่ยจะถูกนำมานับรวมในมินิลีก
ถ้าเกิดว่าคู่นี้เสมอแบบมีสกอร์ สองทีมนี้จะได้เปรียบในเรื่องของประตูยิงได้เหนือเวียดนามทันที
แล้วก็กอดคอนเข้ารอบไปเลยแต่ใครจะเข้าเป็นที่หนึ่งที่สองไปว่ากันนะครับ
แต่ถ้าเสมอ ศูนย์ศูนย์ อันนี้เนี่ยต้องมาวัดที่ประตูได้เสียรวมทั้งกลุ่ม เพราะว่ามันจะ ศูนย์ศูนย์ เท่ากันหมด อ่า
กฎข้อต่อไปก็คือต้องไปดูลูกได้เสียรวมทุกทุกทุกทีมที่เจอกันนะครับซึ่งจะทำให้เวียดนามเนี่ยต้องชนะเกาหลีเหนือด้วยผลต่างสองประตูขึ้นไป
แต่ว่าจะถึงขั้นเข้าเป็นที่หนึ่งหรือเปล่าก็ต้องดูนะครับ
เชียร์ให้เป็นแชมป์กลุ่มเลยก็ดีนะครับเพราะว่าในรอบรองชนะเลิศมีโอกาสเจอกับทีมชาติไทยได้นะ

วัดกันไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่านอกเหนือในกรณีที่มาเจอกันในรอบรองชนะเลิศเนี่ย
นอกเหนือจะวัดกันแล้วว่า ยู ยี่สิบสาม ในชั่วโมงนี้ใครเหนือกว่าแล้ว มันยังมีตั๋วไปโอลิมปิกที่แบบการันตีได้เลยนะครับ
เพราะว่าผ่านเข้าสู่รอบชิงนี้ได้ไปโอลิมปิกแน่นอนนะครับ
นะครับวันนั้น โปรแกรมนัดต่อไปของเราครับ

แข่งกันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
เร็วหน่อยนะครับก็ไม่ค่อยได้เห็นเตะเวลานี้
แต่ว่าบัตรเต็มไปเรียบร้อยแล้วสำหรับแมชนี้นะครับ